คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันเลยดีกว่า
วันพันปัญหาของจริงค่ะสำหรับแน็กชาลี
ตั้งแต่มาแนวติดหล่อนี่นะบอกเลยว่ามีแต่เรื่องปวดหัว
จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในช่วง

ชีวิตจริงติดหนี้โซเชียลพี่ก็เลยต้องติดหล่อ

ก็ภาพหนุ่มเสิร์นไล่จับแยะนอนกลางดิน
กินกลางซ้ายของคุณเขามันหายไป
ช่วงนี้แน็กชาลีเขาหล่อไม่พักไม่เว้นวักให้หายใจกันเลยค่ะ
แล้วก็เพราะไอ้ความหล่อที่มีนี่แหละ
เลยสร้างเรื่องสร้างราวให้ฮีได้ปวดหัวทุกวัน

มันจะมีสักมุมไหมเนี่ยที่แบบหน้าตาเรามันจะไม่หล่อ

มีสถานที่ลดความหล่อให้ผมหน่อยไหมครับ
หล่อแล้วมันบาดใจ
นี่ขนาดไม่ได้เก๊กขนาดนิดเดียวเนี่ย

แป๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืมเดี๋ยวดูเดี๋ยวนะมึงหล่อนี่เยอะเลยเซ็งว่ะอืมอืม
เราก็คิดว่าปัญหาอะไร
ใครมารังควานหี่ที่ไหนได้
อยากจะหาทางลดความหล่อโอเคเลย
หล่อก็หล่อจริงอะแกจะเอาอะไรไปเถียง
อุ๊ยปวดหัวตุ๊บละ